มาดูเหตุการณ์นี้แหละครับก็ถือว่าเป็นการบอกลากันในวาระสุดท้าย
ในช่วงสถานการณ์โควิดสิบเก้าที่เราจะไปบอกลาข้างเตียงกันไม่ได้
ก็ต้องบอกลาผ่านวีดีโอคอร์หรือบอกลาผ่านจอ
เป็นเหตุการณ์เศร้าสลดของครอบครัว
ครอบครัวหนึ่งนะครับ แม่ ทุกคนอยู่ตรงนี้ ลูกแม่ทุกคนรักกัน ลูกแม่ทุกคนรักกันนะแม่ แม่ ไม่ต้อง ห่วงนะ ลูกแม่จะไม่ เชื่อทิ้งกันนะแม่ แม่ แม่ไปหาพ่อเนาะแม่รอก่อนแล้วเดี๋ยวพวกกูก็จะตามไปทีหลังเอง
แล้วเดี๋ยวยังไงเราก็ไปเจอกันชาติหน้ายังไงแม่ก็มาเป็นแม่ของหนูอีกนะแม่เนาะ
แม่มาเป็นแม่ของแม่แม่ของอุ้ยนะ
ได้มาเป็นแม่ของพวกเราอีก
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะก็ดูแล้วถือว่าบีบหัวใจมากนะครับ
เป็นเรื่องสุดเศร้าที่เกิดขึ้นกับครอบครัวนี้นะครับ
เป็นการบอกรักแม่เพราะว่าคุณแม่ใกล้จะสิ้นลมอยู่ในวาระสุดท้าย
รับการดูแลจากคุณหมอนะครับเพราะว่าผู้เป็นแม่ก็เป็นผู้สูงอายุที่ป่วยด้วยโควิด สิบเก้า
คุณหมอพยายามดูแลอย่างเต็มที่แต่ถึงวาระสุดท้ายแบบนี้นะครับ
ก็มีการวีดีโอคอลกัน คุณหมอถือกล้องด้วยนะ
ฝั่งด้านคุณหมอก็ถือกล้อง ให้กับทางครอบครัวที่มาอยู่รวมตัวกันแบบนี้

ชาวเน็ตก็คอมเมนต์บอกว่าโรคนี้ไม่ใช่แค่พรากคนรักจากไป
แต่ว่าพรากกอดสุดท้ายก่อนจากไปด้วย
ไม่มีวันที่เราจะได้ไปจับมือกันจะได้ไปกอดกัน
ก่อนที่ผู้ป่วยจะสิ้นลมนะครับ
คนในเน็ตบอกว่าปวดใจมากกับการจากไปแบบโดดเดี่ยว
ผู้เสียชีวิตโควิด สิบเก้า ยังไม่มีโอกาสเห็นหน้าเป็นครั้งสุดท้ายเลย
ตอนนี้คือเห็นไหมงานศพต่างสำหรับผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้า
บางทีญาติหรือว่าคนในครอบครัวก็ติดโควิด สิบเก้า และรับการรักษาอยู่
ก็ไม่สามารถที่จะไปประกอบพิธีชาปนกิจ
ให้กับคนตายได้ให้กับผู้วายชนได้นะฮะ
ก็เป็นเรื่องเศร้าที่เกิดขึ้นแล้วก็มีการแชร์กันอยู่ในโลกโซเชียล